ความจริงจะไปข่าวอื่นแล้วแต่ว่าเห็นเรื่องหลอน
ขอหยิบข่าวนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยละกัน
เรื่องผู้ชายหัวขาดคุณผู้ชม

มีคนไปถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็ถ่ายติด

แต่ไม่มีหัวหัวเขาขาดไป
เราก็พยายามไปหาคำตอบมา

ในป่าในป่าช้าหรือในที่เปลี่ยว
แต่นี่เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบนี้

ก็ดูเป็นรูปร่างผู้ชายแต่เอ๊ะ
ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของนายไพรวันอุบลการหัวหน้ากู้ภัย
มูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช

ไม่ใช่เป็นภาพของเขา เขาถ่ายได้
ผู้ชายคนนี้กำลังเดินเข้าไปจะซื้อของนี่แหละ

อันนี้เพิ่งถ่ายได้เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
พอไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวนี้ไป
คือไปดูรถมอเตอร์ไซค์ด้วยดูเรื่องของเลขทะเบียน
เพราะอะไรคือสืบจากป้ายทะเบียนรถ
คือจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไปซื้อของ

ไม่ใช่จะดูเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่ใช่ไหม

ไม่พ้นอะหนึ่งกไก่งองูห้าเก้าหกห้านครศรีธรรมราชเนี่ย

ไปทางตำรวจสพทุ่งใหญ่บอกว่าตรวจสอบให้หน่อยซิ

ไปรู้ชื่อผู้ครอบครอง
คือนายสมภพแจ้งสว่างหรือว่าเอกอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
บ้านเขาอยู่ที่หมู่สองที่ตำบลท่ายาง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ตามค่ะ
ไปที่ทำงานเลยที่บริษัทท่ายางการค้า
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ขายพวกวัสดุก่อสร้างต่างอยู่ในเขตเทศบาลนี่แหละ

ที่เป็นคนที่ถูกถ่ายภาพแบบไม่มีหัวได้เนี่ย

นี่คุณสมภพเห็นหรือยังรูปตัวเองเป็นแบบนี้
เพื่อนคนงานตอนแรกนะเพื่อนคนงานดูเพื่อนคนงานขนลุกค่ะ ครับ
แต่เจ้าตัวเองไม่ได้บอกว่าอะไร
คือไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวอะไร

เอางี้นักข่าวผมเล่าให้ฟัง
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านผม

แล้วก็จอดรถไว้ที่ข้างหน้าร้านแบบนี้

ทีนี้ตรงหน้าร้านเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทำทางไงมันเป็นไม้พาด
ก็เดินเข้าไปซื้อของตามปกติ
แต่ผมเนี่ยกลัวว่าจะลื่นล้มเพราะตอนนั้นมันก็มืดแล้ว
ผมก็เลยก้มลงมองทางเดิน
แล้วมีคนถ่ายภาพได้ด้วยโทรศัพท์มือถือ

ก็เฉยไม่มีไม่มีความรู้สึก

พอเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เราเราก็
ก็ทำงานปกติไม่ได้มีอะไร

เรื่องฝันร้ายฝันอะไรอะไร
ไม่มีนะไม่มีครับปกติดีทุกอย่าง

จะคิดว่าจะเข้าวัดลดน้ำมนต์อะไรสักหน่อยไหม

ไม่ปกติก็ใส่บาทถวายสังฆทานอะไร
ปกติอยู่แล้วครับเป็นชาวพุทธก็ทำปกติ

ไม่ไม่ไม่มีความตกใจไม่กลัวอะไรนะ

เห็นไหมคุณพี่สมภพเขายังยิ้มได้

เพราะบางคนเขาบอกว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ไง
หมายถึงว่าถ้าเราไปเห็นเพื่อนหรือเห็นญาติ

เขาก็เลยถามไงว่ามีการไปทำบุญไปอะไรหรือเปล่า

แล้วมันจะถ่ายภาพออกมาติดแบบนี้จริงไหม
นักข่าวของเราเนี่ยนะไปลองทำเลย
คือใส่เสื้อที่มีฮูตหน่อย

ก้มดูปุ๊บก็ถ่ายรูปมา
ปรากฏว่ามันก็เห็นแบบไม่มีหัวจริง
ในจุดเดียวกันจังหวะเดียวกัน

คือพอเสื้อมันมีฮูตไงแล้วพอเราก้มเยอะมากเนี่ย

มันก็จะมองเหมือนไม่มี
ไม่มีหัวใช่ไหมเออนะครับ